อีกหนึ่งเหตุการณ์พอกันเลยค่ะอายุไม่ต่างกัน
ปีคนนึงยี่สิบปีคนนึง
ไอ้สิบเจ็ดปีนี่ยังกินเหล้าไม่ได้เลยนะแต่สองคนนี้เมาและกำลังจะเดินกลับบ้านปรากฏมันต้องผ่านวัดนะคะ
แล้วจังหวะที่แบบเมาอะคุยกันเสียงดังผ่านวัดมีคุณตาคนหนึ่งอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
เพราะพระท่านต้องตื่นเช้าโอ้โหไม่พอใจที่โดนเตือน
ผลักคุณตาล้มลงไม่พอเตะก้านคอเขาด้วย
ตายเลยค่ะครับคุณตาเสียชีวิตเลยนะคะแต่สองวัยรุ่นคนนี้โดนจับได้แล้ว
และที่สำคัญจังหวะที่หลานคุณตาผู้ตายเนี่ยมาเจอว่าสองคนนี้โดนจับ

เขาทำยังไง
เนี่ยเขาทนไม่ไหวอะกระโดดถีบแบบนี้ยอดอกเลยอะค่ะคือทนไม่ไหวจริงบอก
เจอกันเดี่ยวเลยป่ะล่ะทำไมต้องทำคนแก่

โอ้โหเนี่ยค่ะคนที่โดนถีบเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ชื่อว่าจักริดมีมาอายุยี่สิบปีก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เตะตาเขาตายค่ะ
ผู้ตายก็คือนายนรงแพร่สิริอย่างที่บอกอายุแปดสิบห้าปีแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดมงคลโคธาวาสที่ตะบนคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวหลานชายออกมาก่อนเลยเพราะกลัวมันจะบานปลายไปกว่านี้
ครับ คือตำรวจสภคลองด่านเขาได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในวัด
ก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบดูก็เจอศพนายนรงเนี่ยนะคะนอนหงายอยู่
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่กองหินหลังเมนเผาศพ
สภาพเสริมเสื้อยืดคอกลมสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
มือซ้ายกำซองยาเส้นเอาไว้แล้วก็ข้างศีรษะมีกระบอกไฟฉายตกอยู่หนึ่งอันด้วย
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย
พบรอยเขียวช้ำที่ใต้กกหูที่เดียว
ซึ่งคาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงค่ะ

สอบสวนนางสาวรัตนาแพร่สิริลูกสาวของนายนรงผู้ตาย
ก็บอกว่าพ่อเดินหายออกจากบ้านตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
ลูกก็พยายามออกตามหาแต่ไม่พบ
จนกระทั่งตอนเช้ามีชาวบ้านมาเจอว่าพ่อเนี่ยไปนอนตายอยู่หลังกองหินที่เมนเผาศพในวัด
ตำรวจสพคลองด่านเขาก็ตามดูนะมันเกิดอะไรกันขึ้น
รู้มาว่าผู้ก่อเหตุก็คือ
นายจักริดมีมาอายุยี่สิบปีคนที่โดนกระโดดถีบไป
และอีกคนนึงชื่อสมบัติเขาบอกเป็นนามสมมุติ

คนนี้แหละค่ะนอนหลับอยู่ในบ้านพักที่ไม่ไกลจากวัดมาก
ตำรวจก็เลยลากมาทั้งคู่เลย
บอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาตัวเขากับจักริตกลับจากดื่มเหล้า
ผู้ตายอะเดินออกมาจากหลังเมนแล้วบอกอย่าเสียงดังพระจะจำวัด ด้วยความเมาตัวเขาอะตัวเขาที่อายุสิบเจ็ดเนี่ยเยาวชนคนเนี้ยผลักนายณรงค์จนล้มไปกองอยู่ที่พื้นใกล้กับกอง
หินแล้วนายจักริดนี่แหละค่ะเอาขาฟาดเข้าไปที่ก้านคอใต้กกหูขวา
หนึ่งครั้งนายนรงนิ่งไปเลยเขาก็บอกว่าก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรมาก
ไม่คิดว่าจะถึงตายก็เลยเดินกันต่อกลับบ้าน

เนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาเลยนะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องโดนดำเนินคดีไปตามกฎหมายค่ะ